จะเรียกฐานคะแนนเสียงกลับมาครับ
ก็มอบบัตรสมาชิกพักให้กับคุณวัฒนยาบุญนาค
เพื่อเป็นการต้อนรับมาดามเดียเข้าสู่พักประชาธิปัตย์อย่างเป็นทางการนี่ครับ

มาดามเดียเปิดเผยบอกว่าเป็นย่างก้าวที่สำคัญทางการเมืองนะครับ
ที่เลือกพักประชาธิปัตย์เพราะศรัทธาความเป็นสถาบันการเมือง เจ็ดสิบหก ปีมานะฮะ
แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขนะที่มีข่าวหลุดออกไปว่าจะบัญชีรายชื่อลำดับนั้นลำดับนี้
บอกไม่มีนะครับทั้งหมดขึ้นอยู่กับการพิจารณาของผู้ใหญ่
ส่วนสอสอพักพลังประชารัฐคนอื่นจะมาร่วมหรือไม่
มาดามเดียเปิดเผยบอกว่า อยู่แต่ละคนที่เขาจะคิดก็จะตัดสินใจ
สำหรับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็หัวหน้าพักพลังประชารัฐก็ยังเคารพเช่นเดิม
แค่เปลี่ยนบริบทในการทำงานทางการเมืองเท่านั้นนะครับ
คุณจรินบอกว่ามาดามเดียจะมาช่วยเสริมความแข็งแกร่ง
ให้กับทีมกรทมนะครับ

แล้วก็จำดรเอ๊ได้ไหม
ดรเอด้วยอดีตผู้สมัครผู้ว่ากอทม.

เพื่อฟื้นพักประชาธิปัตย์ในกรุงเทพมหานครครับ